อะแม้แต่จวนผู้ว่าก็ไม่รอดค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดตรัง
ผู้ชายลักษณะคล้ายคนเมาเลยค่ะบุกเดี่ยวเข้าไปงัดจวนผู้ว่า
แต่ว่าโชคดีมากที่แม่บ้านของจวนผู้ว่าเนี่ยเขาเห็น
แล้วรีบโทรแจ้งอาสารีบโทรแจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่มได้ทัน
ยังไม่หมดนะคะฤทธเดชยังไม่หมดท้าดวนปืนกับตำรวจจ้า
ท้าต่อยกับตำรวจจ้าเดี๋ยวตัวต่อตัวไหมล่ะท้าตำรวจแบบนี้
โถสภาพแบบนี้จะไปเดี่ยวอะไรคุณโอ้โหนี่นี่ยังมีฤทธินะเห็นไหม
ไม่สิ้นฤทธิ์ไม่สิ้นฤทธิ์ เออเออเออเอาเอากับเขาสิ ยืนให้ได้ก่อนนะจ๊ะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายจักรินเหลืองปฐุมทองอายุสี่สิบเก้าปีนะคะ
ลักษณะคงไม่ต้องบอกค่ะไม่ต้องเดาค่ะเหมือนคนเมามาก
และเหมือนมากที่สุดและคงจะใช่ด้วยตำรวจที่สุดแล้ว
วบตัวไว้ได้นะคะ นอกจากนี้ตำรวจไปตรวจสอบบริเวณบ้าน
พบว่าประตูรั้วเหล็กขนาดใหญ่ของจวนผู้ว่าซึ่งเป็นประตูที่หนึ่งเนี่ย
เหล็กมือจับประตูเนี่ยหลุดออกมาหนึ่งชิ้นเนี่ยอันนี้
ตำรวจเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนี่ไปทำลายทรัพย์สินราชการด้วยนะ
จักรินเนี้ยสอบถามทราบว่าประตูเนี่ยตอนแรกมันปิดล็อกอยู่นะ
ค่ะ มันมีคล้องกุญแจอยู่ก่อนเกิดเหตุแม่บ้านเนี่ย
ทำความสะอาดบริเวณชั้นสองของจวนผู้ว่าของตัวบ้าน
ทีนี้สักพักหนึ่งค่ะเห็นจักรินเนี่ยงัดประตูบ้าน
จนกระทั่งมือจับมันหลุดออกมาและเข้ามาได้ภายในจวน
หลังจากนั้นแม่บ้านรีบเลยรีบวิ่งลงไปแจ้งอาสาสมัคร
ที่อยู่บริเวณป้อมยามอีกประตูหนึ่งนะ ค่ะ

ช่วงนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดตรังไปปฏิบัติภารกิจที่ศาลากลางจังหวัด

ตำรวจควบคุมตัวจักรินไปสอบสวนที่โรงพักษพเมืองตรัง
แต่ถามว่าสำเร็จไหมคุยรู้เรื่องไหมไม่ต้องเดาอีก
เช่นกันคุยไม่รู้เรื่องค่ะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวให้สั่งก่อน
ส่างเมาก่อนแล้วเดี๋ยวมีการตรวจสอบเรื่องของปัสสาวะ
หาสารเสพติดต่อไปนะคะว่ามีสารเสพติดหรือเปล่า
แต่ที่แน่เมานั่นแหละเพราะได้กลิ่นแอลกอฮอลหึงเลยนะ
พร้อมกับเดี๋ยวจะสอบสวนหาข้อเท็จจริงต่อไปนะคะ
ว่าทำไมต้องไปบุกงัดจวนผู้ว่าจังหวัดตรังนะคะ